โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรานำเสนอหลายครั้งเลย
รถใหญ่ค่ะที่ทัศนวิสัยอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ
เวลาที่อยู่ใกล้เขาอาจจะมองไม่เห็น
แล้วก็เกิดอันตรายกับเพื่อนร่วมทางได้

แล้วเวลาออกตัวเนี่ยรถใหญ่มองไม่เห็น
คือมันใกล้ใกล้เกินที่มันเป็นจุดบอดของรถบรรทุกพอดี

นี่คือความอันตรายเวลาที่เราอยู่ใกล้กับรถบรรทุกค่ะ
แล้วต้องบอกว่าอันนี้มีความโชคดีคือว่า

ล้มแล้วก็เลยไม่ได้ถูกทับ
นักศึกษาสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ยังเป็นรอยแผลถลอก

หรือว่าถ้ามองไม่เห็นแล้วไปต่อแล้วไม่ใช่จุดไฟแดง
มันก็อาจจะไม่ไม่จบแบบโชคดีแบบนี้
นี่คือสิ่งที่เป็นคลิปที่เกิดขึ้น
ที่แยกไฟแดงบ้านโคกสุวรรณมุกดาหารนครพนม
นะคะนักเรียนสองคนนี้ถือว่ายังโชคดี
แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์จริงค่ะ

แล้วบนท้องถนนเราก็อาจจะเจอรถบรรทุกนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังอย่าไปอยู่ตรงจุดบอดของคนขับรถบรรทุก
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้
เนี่ยค่ะจุดบอดอันตราย ทางตำรวจทางหลวงก็ทำมาให้ดูนะคะ นี่
ว่าเป็นจุดไหนบ้างที่คนขับจะไม่เห็น
แล้วก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงได้นะคะ
จุดด้วยกันคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างซ้ายขวา
ซึ่งก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยค่ะ